เรื่องนี้ค่ะอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ลูกทรพีฆ่าพ่อแทงไปสิบเก้าแผลคุณผู้ชม
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่นะคะ
สุดท้ายแล้วเข้าไปจับกลุ่มเห็นไหมคะที่นั่งอยู่
นั่นก็คือนายหัทธเมษทิพหานะคะอายุสามสิบสามปี
หัทธเมษเนี่ยเป็นลูกของนายสมบูรณ์ทิพหาผู้ตาย
ซึ่งถูกแทงด้วยอาวุธมีด สิบเก้า แผลคือต้องบอกว่าพรุนทั้งร่างนะคะ
นี่แหละค่ะแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งในซอยนวมินห้าสิบสี่พร้อมของกลางนะคะ
รับสารภาพบอกลงมือฆ่านายสมบูรณ์ผู้เป็นพ่อจริงแต่อ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
วันเกิดเหตุเนี่ยไปบ้านพ่อที่รามกำแหงแล้วมีปากเสียงกันนะคะ
เขาบอกว่าพ่อไม่ชอบเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมีปัญหากันมาตลอด
ตอนเกิดเหตุพ่อก็เป็นคนที่เข้ามาทำร้ายเพราะว่าพ่อคลั่งไคล้ศัยศาสตร์
มีดที่ก่อเหตุเป็นมีดของพ่อเป็นมีดลงยันแล้วก็มีการยื้อแย่งมีดกัน
สุดท้ายก็ทำร้ายพ่อเสียชีวิตค่ะ
ป้องกันตัวครับ เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะคะดิวเมื่อวานนี้อะค่ะ คือผมโดนโดนกระทำก่อนนะผมผมโดนโดนเขาทำร้ายก่อนแล้วผมก็เลยป้องกันตัวครับ คือพ่อคือพ่อเขา ไม่ชอบผมเป็นทุนเดิมคือไม่ถูกกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็เขา ยัง ทำร้ายเรื่องอะไรครับผม ค่ะ
ศัยศาสตร์ แล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ยก็เลยทำให้บอกว่าเขาไม่พอใจผม ใช่ อันนี้มีดก็คือมีดพ่อใช่ไหมคะ
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนใช้มีดแทงพ่อจริงแต่อ้างว่าเพื่อป้องกันตัวนะคะ
เพราะพ่อเนี่ยพยายามจะทำร้ายร่างกายเขาระหว่างที่เขาจะเข้าไปเอาของบางอย่างในบ้าน
แต่ตำรวจยังไม่เชื่อในคำให้การนะคะก็จะสืบสวนขยายผลต่อไป
เบื้องต้นแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าบุพการีพกอาวุธมีดเข้าไปในเมืองและหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสนบางชันนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
จุดแรกก็คือที่บ้านที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่
เป็นจุดที่ในหัทธเมษใช้มีดแทงพ่อตัวเองเสียชีวิต
พอฆ่าพ่อเสร็จแล้วก็ถือมีดกับร่มออกมาจากบ้านนะคะ
ไปยังจุดที่สองก็คือร้านขายยาปากซอยรามคำแหง๑๔๐
ไปซื้อหน้ากากอนามัยสามชิ้นนะคะผ้าก๊อสปิดแผลจำนวนหนึ่งแล้วก็เรียกรถแท็กซี่หลบหนีไปนะคะ
ตอนเราจะเห็นว่าตรงหน้าบ้านเนี่ยทำของร่วง แล้วก็ก้มลงเก็บ
เป็นเป็นร่มนะฮะร่มหล่นแล้วก็เก็บแล้วก็เดินออกไปที่จุดที่สองนะคะ
ก็คือเป็นร้านขายยาหลังจากนั้นก็ขึ้นรถแท็กซี่นะคะ หลบหนีไป
หลานผู้ตายวันนี้มาดูตอนที่ไปทำแผนด้วยนะคะบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
พ่อของผู้ต้องหาคือนายสมบูรณ์ไม่ได้เป็นคนคลั่งไคล้ศัยศาสตร์
อย่างที่ในหัทธเมษผู้ต้องหากล่าวอ้างนะเขาเป็นคนใจดีใจเย็นด้วย
ส่วนในหัทธเมฆเองนั่นแหละที่เข้ากับญาติไม่ได้
ญาติผู้ใหญ่มาเยี่ยมก็ไม่เคยมาไหว้หรือทักทายค่ะ
นี่แหละค่ะพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญามีนบุรีต่อไปนะคะ
ส่วนศพของนายสมบูรณ์ค่ะญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดขจรสิริ

ที่อ่อนนุษย์ก็มีเพียงญาติสนิทนะคะ
แล้วก็มีการสวดพระอภิษฐรรมสองวัน

เพราะว่าครอบครัวนานจะมีการรวมญาติกันสักทีนึง

ซึ่งทั้งสองคนออกจากบ้านหลังเกิดเหตุ
พร้อมกับแม่ที่แยกทางกับผู้ตายกว่าสิบกว่าปีแล้ว
แล้วก็ไม่เคยติดต่อกับภรรยาผู้ตายเลย
ก็ไม่รู้นะคะว่าวันเกิดเหตุเนี่ย น้องจะเข้าไปเอาอะไร
ยืนยันว่าไม่เคยเห็นทั้งสองทะเลาะกัน
ตกใจช็อกเหมือนกันไม่คิดว่าลูกจะฆ่าพ่อนะคะ
ส่วนเรื่องคดีก็ให้ตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมายค่ะ
ตอนนี้ยังติดต่อลูกชายคนโต
กับอดีตภรรยาของผู้ตายไม่ได้ค่ะ